ออกจากตลาดขยับมาอุทัยธานีกันนิดนึง
ชาวบ้านที่นี่เขาเฉาะลูกตาลขาย
เนื่องจากว่าน้ำไม่พอทำนา
แต่เขาบอกว่าเฉาะตานขายเนี่ยสร้างรายได้พุ่งถึง สองพัน บาทต่อวันเลยนะ
ช่วงนี้แรงอาจจะต้องหาอาชีพเสริมนอกเหนือจากการทำนานะคะ
ที่บ้านแจงสี่ต้นแล้วก็บ้านหมกแถวนะ
อยู่ที่ตำบลท่าโพอำเภอหนองขาย่างจังหวัดอุทัยธานี
จะมีต้นตานแบบนี้คุณเยอะเยอะมาก

ชาวบ้านเนี่ยเขานิยมปลูกต้นตาลเอาไว้หัวไร่ปลายนา

ซึ่งบางต้นก็เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติก็มีนะคะ

คุณสมศักดิ์สุขเสถียรเล่าให้ฟังนะบอกว่าช่วงหน้าร้อน

แหล่งน้ำในหมู่บ้านมันแห้งมันขอดมันไม่มีน้ำเอาไว้ทำนาทำการเกษตรเลย

ก็ต้องหยุดพักจากการทำนาเพราะว่าทำต่อไปไม่ได้อะค่ะ

ต้องหันไปหาอาชีพเสริมตระเวนซื้อลูกตาลที่ชาวบ้านเขาปลูกเอาไว้

เพื่อจะเอาไปเฉาะแล้วไปขาย

หูยกินลูกตาลแบบอ่อนที่เฉาะออกมาแล้วอะ

มากเลยบางคนก็เอาไปทำเป็นลูกตาลอยแก้ว

คือคนที่มาซื้อเนี่ยจะเป็นบรรดาแม่ค้าขนมหวานนะคะ

หรือไม่ก็คนที่เอาไปทำแบบว่า

คือเขาต้องเก็บรักษาความสดเอาไว้ไง

จริงมันจะฝานไอ้ตรงขาวๆนี่ออกก็ได้ แต่ถ้าฝานแล้วต้องกินเลยไง ใช่ มันจะออกมา ใช่มันจะเสียง่าย
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเราจะเอาไปกินหรือไปทำอะไรต่อเราก็ต้องปอกเปลือกก่อน
ส่วนใหญ่อย่างที่บอกแหละค่ะว่าร้านที่มาซื้อก็คือเอาไปขายขนมขนมตาลเอยหรือว่าพวกทำเชื่อมแบบลอยแก้วลูกตาลลอยแก้วอะไรอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกัน
หรือใครที่จะไปทำแบบตาลสดก็มีนะคะมีคนสั่งทุกวันบางคนสั่งทีเดียวห้าสิบถุง
เพื่อนำไปฝากก็มีเอาไปฝากเป็นของฝากติดไม้ติดมือ รายได้ต่อวันนะอย่างที่บอกไปอะวันละ สองพัน บาทนะ ค่ะ
ถือว่าเป็นรายได้ที่ดีมากนะในช่วงว่างเว้นจากการทำการเกษตรหรือทำนาแบบนี้รายได้ดีนะ ทำเป็นเล่นไป ดี
ไหนลอง บอกมาซิเมนูที่พวกคุณชอบที่ทำจากตาลมีอะไรบ้าง ขนมตาลนะของ คุณมีไหม เออขนมตาลไง เออ ดิฉันดิฉันชอบตาลสดๆแบบนี้เลย ตาล อ่อน ๆ อืม นะเห็นไหม เหรอ ของผมนี่ตาลลอยแก้ว โอ้โ หดี มากแต่ก็ไม่เคยเห็นนะว่ามันจะมีแก้วลอยมาส่วนใหญ่มันจะ น้ำตาล สด อืม
แบบว่าเป็นถ้วยไง เคยเห็นปากกาลอยป่ะ ปิ้วอย่างเงี้ย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเอ๊ะตั้งชื่อว่าตาลลอยแก้วแต่ไม่เคยเห็นแก้วลอย
เอาชามร้อยไหมกินเสร็จอะ ไป ไป ไปคุณอะ ไปไปดีกว่านะ